จากสองร้านดังในชุมชนตลาดเก่าท่าม่วง
เรามุ่งตรงเข้าสู่เมืองกาญจนบุรี

ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราอยากแนะนำ

เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงของดีของเมืองกาญจนบุรี
แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นเมนูอะไร

ขอถามถึงจุดเริ่มต้นของร้านอาหารนะครับเกิดมาได้อย่างไรครับ
ก็คือร้านนี้ตั้งมาพร้อมๆกับโรงแรมนะคะครับผม
เราอยากจะให้มีร้านนี้เพราะว่าเราต้องบริการลูกค้าในโรงแรมอยู่แล้ว
แล้วก็ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนนานาชาติ
ซึ่งจะเป็นถนนพูดง่ายก็เหมือนเข้าสารกรุงเทพของเมืองกาลนะคะ
แต่อาจจะช้าไปหน่อยกี่ปีอะไรก็ว่ากันไปเพราะอยู่ต่างจังหวัด
แต่ทีนี้ร้านนี้เปิดมาเพื่อบริการลูกค้าโรงแรมแล้วก็บริการคนเมืองกาญด้วยค่ะ

ใช่ แต่เปิดร้านมาเพื่อเสริมให้กับลูกค้าของโรงแรมด้วย

อย่างที่บอกว่าถนนสายนี้เหมือนข้าวสารเลย

เพราะว่าถัดไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำแคว
และตรงไปตรงนู้นก็หนึ่งกิโลก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควร์
ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วทั่วโลกเลย ใช่ อ่า
อาหารทางร้านเนี่ยเราจะเสิร์ฟอาหารประเภทไหนครับ
ด้วยความที่ว่าตรงนี้จะเป็นถนนนานาชาตินะคะ
ก็เราก็จะมีไทยยุโรปมีจีนผสมเล็กน้อยค่ะ
เพื่อที่ให้เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่หลากหลายของถนนเส้นนี้
ก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับให้ได้ชิมกันนะครับผม

เมนูแนะนำของทางร้านครับเป็นเมนูอะไรครับ
ก็จะมีสปาเกตตี้เพสโต้แล้วก็โกยซีหมี่ไก่นุ่ม
ซึ่งจะเป็นอาหารประเภทเส้นให้กับทางรายการนะคะ

ได้เลยครับผมเอาเลยไปชิมกันเลย
สำหรับเมนูแรกที่คุณสาเจ้าของพรอมทีบาร์แอนด์เรสตอรองภูมิใจนำเสนอก็คือ

ความเส้นสปาเกตตี้ผัดคลุกเคล้าเข้ากับซอสเพสโต้
ที่ทำสดจานต่อจานมันช่างดีงามอะไรเบอร์นี้
ส่วนถ้าอยากรู้เรื่องราวของรสชาติก็คงต้องยกหน้าที่ให้กับเฮียน็อตเขาล่ะค่ะ
เอาละครับมาดูเมนูแรกกันเลยนะครับเมนูนี้ชื่อว่า
สปาเกตตี้เพสโต้ค่ะเบคอนกรอบมีเบคอนกรอบ

ก็คือก็มีสปาเกตตี้แล้วก็ส่วนตัวน้ำซอสเนี่ยเราก็ใช้มีใบโหระพา
ปกติถ้าเกิดว่าเป็นโหระพาไทยนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้โหระพาที่เป็นอิตาเลียนเบซิล
แต่เราด้วยความที่ว่าเราอยู่ประเทศไทยเนอะแล้วมันก็หายากด้วย
ก็เลยใช้เป็นเอ่อเป็นโหระพาไทย แล้วก็จะเป็นผักที่นี่จะใช้ผักปลอดสารพิษด้วย
จะให้คนชาวบ้านนักปราชญ์ชาวบ้านเป็นคนปลูกส่งที่ร้านเราที่โรงแรมเรา
แล้วก็ส่วนผสมของเมนูนี้ก็จะมี โหระพากระเทียม หอมใหญ่ มีถั่ว
แล้วก็มีน้ำมันมะกอก อืม ค่ะปั่นรวมกัน แล้วก็เอามา ผัด ให้ไปได้เป็น ซอสแล้ว

เบคอนเรามีวิธีการเลือกเบคอนอย่างไรเพราะดูแล้วเป็นเบคอนที่ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ เนอะ อืม ใช่ ค่ะ
ก็จะเน้นเรื่องสุขภาพด้วยค่ะที่ร้านนะคะ
ก็เลยจะใช้ของที่ไม่ค่อยมีมันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือผักเราก็เลือกผักปลอดสารพิษซึ่งปลูกโดยชาวบ้านด้วย
แล้วก็เบคอนเราก็เลือกแบบไม่มันด้วยเพราะฉะนั้นทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วน

ซึ่งมันเป็นโหระพาไทยเนี่ยมันมีกลิ่นหอมที่ หอมกว่า ชัดกว่า ใช่ใช่
พอทานเข้าไปก็จะได้กลิ่นหอมของโหระพาแล้วมีความมันของถั่ว
นะครับผมแล้วก็ออกปรุงให้เค็มนิดนิดจะได้ไม่เลี่ยนมากใช่นะครับผมสำหรับเมนูแรกผ่านไปแล้ว

โกยซีหมี่ไก่นุ่มค่ะ
ส่วนอีกเมนูพี่สาขอเปลี่ยน feel จากอิตาเลียนมาเป็นเมนูที่มีกลิ่นอายความเป็นจีนนิดๆกับโกยซีหมี่
อีกหนึ่งเมนูขายดีและเมนูยอดนิยมของที่นี่กันค่ะ
สำหรับโกยซีหมีบนั้นนะคะเป็นเมนูอาหารจีนกวางตุ้งแบบโบราณ
ที่นิยมทานต่อจากการดื่มน้ำชาและการทานติ่มซำในช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายค่ะ
โดยลักษณะของโกยซีหมี่แบบชาวจีนกวางตุ้งนั้นนะคะ
จะนำเส้นบะหมี่ลงไปลวกในน้ำร้อน
ก่อนที่จะไปคั่วในกระทะกับน้ำมัน
จนได้เส้นที่เกรียมกรอบนอกนุ่มใน
ส่วนน้ำราดโกซีหมี่นั้นนะคะจะประกอบไปด้วยเนื้อไก่เห็ดและหน่อไม้
ที่นำมาหั่นเป็นเส้นนำไปผัดให้เข้ากันตามด้วยแป้งมัน
เพื่อให้มีความเหนียวก่อนที่จะนำมาราดบนเส้นบะหมี่ที่เตรียมไว้
โดยวิธีการทำนี้ทำให้ชาวจีนเรียกเมนูนี้ว่า
กวางซือเซียงเฉาเมี่ยนที่แปลว่าผัดหมี่เส้นหอมใส่ไก่นั่นเองค่ะ
และถ้าพูดถึงเมนูโกซีหมี่จะไม่พูดถึงหน่อไม้ก็คงเป็นไปไม่ได้
ก็เป็นหน่อไม้ที่ปลูกในจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งจังหวัดแห่งนี้เนี่ยมีหน่อไม้หลากหลายสายพันธุ์
แต่สำหรับสายพันธุ์ที่นิยมนะคะก็คือไผ่ตรงและไผ่ลุยจู
ซึ่งเป็นไผ่ที่มีรสชาติหวานเนื้อละเอียดและกรอบ
ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมพี่สาถึงภูมิใจนำเสนอเมนูโกยซีหมี่
ให้กับเฮียน็อตและแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ก็เพราะว่าจังหวัดนี้เขามีหน่อไม้เป็นของขึ้นชื่อนั่นเอง
เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาเสิร์ฟกันแล้วล่ะค่ะ
มาถึงเมนูก็ซี่หมี่ครับผมมาอิตาเลียนแล้วมาจีนเลยนะครับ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
โกยซีหมี่ครับผมแหมมาอิตาเลียนแล้วมาจีนเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าร้านนี้จะต้อนรับคนหลายชีวิตชาตินะครับ
ครับผมเอามาดูเมนูโกซีหมี่บ้างความพิเศษอยู่ตรงไหนครับ
คือด้วยความที่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีหน่อไม้เยอะ
เราก็เลยจะเลือกพวกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ยเข้ามาใช้ในร้านเราด้วย
ก็เลยเมนูพิเศษนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ เพาะหน่อไม้เนี่ยเราเลยทำเมนูนี้ขึ้นมา
เพราะว่าเราอยากจะส่งเสริมของที่ท้องถิ่น เราก็เลยต้องทำเมนูนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ก็จะเป็นหน่อไม้ที่หวานจะหวานแล้วก็จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยที่เนี่ยค่ะ
แต่ละเมนูเราก็จะใช้หน่อไม้แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ครับผมแต่ส่วนมากเขาจะใช้หน่อไม้หวานกัน
ซึ่งก็เป็นชาวบ้านไปหาในป่าอย่างนี้เลยนะฮะก็อุดหนุนชาวบ้านกันไป
เส้นแล้วก็เอานำเส้นมาทอดด้วยนะฮะตัวน้ำซอสตัวนี้แหละครับเราทำยังไงครับ
แล้วน้ำซอสก็จะจะมีน้ำมันงา ครับผม ค่ะที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้กลิ่นหอมเงี้ยค่ะ แล้วก็มี soy sauce อยู่ในนั้นด้วย ครับ
แล้วก็มีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำให้เข้มข้นด้วยแป้ง โอเค
เรามาชิมกันดีกว่านะครับ อืมดมจากกลิ่นแล้วมันมีความหอมของน้ำมันงาออกมาเลยเนาะ ค่ะ
ต้องทานกับเอ่อน้ำจิ้มเปรี้ยวซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉวหน่อยหนึ่งมันจะช่วย
มาเลยนะครับผมรสชาติโดยรวมเนี่ยกลมกล่อมตัวหน่อไม้ต้องบอกว่าอ่อนแล้วก็หวานมากด้วยนะครับผม
พอผสมจิ๊กโก๋นิดนึงก็จะมีรสเปรี้ยวตัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม
ซึ่งก็ลงตัวได้พอดีพอดีเลยครับ
พูดถึงร้านกันสักหน่อยดีกว่าสไตล์การตกแต่งนี่เป็นสไตล์ไหนครับ
จริงแล้วตกแต่งเอง
ทำเองหมดเลย เออแรงบันดาลใจมาจากอะไร ทำเองหมดเลย คือ
จริงเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบเดินทางอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ

สำหรับใครที่มากาญจนบุรีอยากจะมาลองทานอาหารที่ร้านเนี่ยเดินทางมาอย่างไรครับ
ก็เอ่อที่ร้านเนี่ยจะอยู่ถ้าเกิดมาจากถนนแสงชูโตนะคะถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเนี่ยมันจะผ่านถนนนี้อยู่แล้ว
ก็ถนนแสงชูโตให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอังกฤษอืมซึ่งจะเป็นซอยหน้าโรงแรม ครับผม
แล้วก็พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็จะเจอโรงแรมตั้งอยู่สุดซอยเลยค่ะ จะเห็นตึกโรงแรมตั้งเลย แล้วก็ร้านเราก็จะอยู่ข้างหน้าโรงแรม
ร้านอาหารมีเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มทุกวัน
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย นะฮะ ไม่มีวันหยุด
สำรองที่นั่งหรือว่าจะจองห้องโรงแรมเนี่ยจะมีเว็บไซต์หรือว่ามีเฟซบุ๊คอะไรไหมครับ
แล้วก็ท่องเที่ยวในบริเวณนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายนะครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเท่านั้น
แต่ยังมีร้านเส้นเด็ดเมนูเส้นอร่อยที่รอต้อนรับแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องยังคงจัดหนักจัดเต็มกับเรื่องราวของเมนูเส้นอีกเช่นเคย
โดยเราจะพาไปพบกับเมนูหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบเจ้าดังของจังหวัดกระบี่
ที่เปิดตำนานความอร่อยมายาวนานกว่าหกสิบปี
ต่อด้วยขนมจีนน้ำยากะทิสดเจ้าดังแห่งเมืองพังงา
กับความอลังการงานผักชนิดที่เรียกว่าแน่นโต๊ะ
และปิดท้ายกับเมนูเส้นสไตล์ตะวันออกกลางกับรสชาติแบบฮาลานแท้ๆในกลางเมือง
แล้วกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้ากับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวที่จะยกเมนูเส้นจานเด็ดทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้แฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ
รู้อย่างนี้แล้วอาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป